อีกหนึ่งหนุ่มค่ะที่ได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันก็คือ
แต่ว่าแพลนนี้ต้องเลื่อนออกไปก่อนซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบอยู่พอสมควรนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรและอยากจะฝากเตือนสติทุกคนว่าอย่าคอยบูลลี่คนที่เพิ่งจะเดินทางกลับมาจากกลุ่มประเทศเสี่ยง
ด้วยคำว่ารับผิดชอบต่อสังคม
เพราะผลสุดท้ายมันอาจจะเป็นการทำลายจิตใจคนอื่น

ไม่อยากให้คำว่าคำว่ารับผิดชอบต่อสังคมมันบูลลี่ใคร

แล้วไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่คุณบูลลี่คนด้วยคำนี้

ถ้าเกิดสมมุติว่านักท่องเที่ยวหรือว่าคนเขาอาจจะดูแลตัวเองดี

กลายเป็นว่าเขาต้องไปรับผิดชอบต่อโลกต่อสังคมแล้ว

เอเชียไอโคโรนาไปไกล

ไม่มีใครไม่อยากรับผิดชอบหรอกใช่ไหมฮะ
แต่มันก็คือการวิเคราะห์ความเสี่ยงของชีวิตเขาไง

อันตรายกว่าไวรัสคือการที่เราเหยียดกันทัศนคติด้านลบ อืม ก็ต้อง ดูแลตัวเองดีๆเนาะ สิ่งแรกใช่สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือต้องมีสติแล้วก็ตั้งรับกับสิ่งที่อยู่ตรง